ที่กาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี

นะคะเข้ามาทางหลังบ้านแบบนี้นี่จังหวะที่ปีนกำแพงนะคะ
กระโดดลงมาแล้ว เออ นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรั้วรั้วเปิดอะเนอะ เป็น เตี้ยนะ
นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้หมดเลยนะคะ
สวมแมสปีนขึ้นไปค่ะแล้วไปงัดประตูหลังบ้าน
เข้าไปขโมยทรัพย์สินบ้านจุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสิบสาม หมู่
ตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี
คลิปนี้ที่เราได้เห็นพร้อมกันกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าของบ้านที่มีอาชีพค้าขายเขาไปแจ้งความที่สภ.กาญจนดิษฐ์นะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือคุณธนัญญาศรีเพชรแก้วคนร้ายรายนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะ
ประมาณสิบนาทีกวาดพระเครื่องหลายองค์ที่วางไว้บนหิ้งพระไปหมดเลยค่ะ
เหรียญ เหรียญสิบเหรียญห้าที่เจ้าของบ้านเขาเอาไว้ทอนลูกค้าเนี่ยสักประมาณห้าร้อยหกร้อยบาท
เอาไปด้วย ราวเตอร์อินเตอร์เน็ตหนึ่งตัวเอาไปด้วย ครับ
คุณธนัญญาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือวันที่เจ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมาออกไปธุระนอกบ้าน
พอกลับมาถึงบ้านสักประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วเข้ามา
ตอนแรกเนี่ยเห็นประตูหลังบ้านเปิดตอนแรกก็
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าโจรเข้ามาในบ้าน เอ๊แต่มองไปที่พื้น
ทำไมเม็ดทรายมีฮะเหมือนมีใคร เข้ามานะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบทรัพย์สินอ้าวชัดและทรัพย์สินเนี่ยสี่อ่า
ศูนย์หายไปนะคะไปเปิดกล้องวงจรปิดคราวนี้ชัดเข้าไปอีกค่ะ
เพราะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีคนร้ายเข้ามา
มันวิ่งออกไปตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาที สิบนาทีเท่านั้นค่ะ
ใช้เวลาก่อเหตุแล้วตอนวิ่งออกไปเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เจ้าของบ้านกลับมาถึงบ้านพอดี
พอได้ยินเสียงรถปุ๊บเอาล่ะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณ
โจรรู้นะคะว่าเจ้าของบ้านมาแล้วมันก็เลยหนีไปค่ะ
เจ้าของบ้านเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อเตือนภัยแล้วก็นำไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรีบตามโจรรายนี้